ว่าก่อนหน้านี้มันมีคนที่ใบหน้าสวยหุ่นดีนะคะคุณตั๊กบงกฎแล้วจู่ก็หลังจากที่เธอท้องเนาะ
ก็อ้วนขึ้นอวบขึ้นหลายคนมีการวิพากษ์วิจารณ์รูปร่างของเธอ
ตอนนี้เป็นไอดอลของสาวทั่วประเทศไปแล้วนะ
เพราะว่าพี่ตั๊กเนี่ยโอ้โหมีสุดยอดเลยวินัยในการออกกำลังกาย

หลายคนก่อนหน้านี้ดูภาพเขาแล้วบอกแต่งรูปหรือเปล่า
คุณดูเป็นคลิปวิดีโอสิจะแต่งยังไงนะฮะ
ลดน้ำหนักได้สิบเก้ากิโลค่ะภายในสองปีนะคะ
ไม่ได้ว่าใช้ยาลดน้ำนองยาลดน้ำหนักนะไม่มี
ไม่มีโยโยแน่นอนเพราะว่าเธอออกกำลังกายด้วยตัวเธอเองค่ะ
แล้วก็มีการโพสต์วิธีการลดน้ำหนัก
สามกิโลภายในสิบสามวันเอาไว้ในอินสตราแกรมส่วนตัวนะฮะ
เขียนรายละเอียดยิบเลยอันนี้ที่พี่ตั๊กเขียนเอาไว้คร่าว
ฉันเล่าให้ฟังแบบเบาแล้วกัน รวบรวบรวบ
ตอนเช้านี่พี่ตั๊กส่วนใหญ่จะทานกาแฟดำนะ
ใส่น้ำตาลก้อนเดียวพอช่วงเที่ยงเนี่ยเน้นเมนูไข่สลับกับเมนูปลานะ

ส่วนช่วงเย็นเปลี่ยนแนวบ้างไปกินเนื้อไก่อบชีส
มีผักสดผลไม้สลับกันไป
ทำต่อเนื่องสิบสามวันนะคุณผู้ชม

ห้ามดื่มเวียห้ามดื่มเบียร์

นมลูกอมห้ามทานนะฮะตลอด สิบสาม วัน

แล้วก็หากจะเริ่มต้นใหม่เนี่ยพี่ตั๊กบอกสามเดือนต่อไปนะ
ทำแบบนี้ระบบเผาผลาญอาหารเขาจะดีขึ้น
หลังจากสิบสามวันนี้ทานอาหารได้ตามปกติ

ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม

ต้องพิจารณาในส่วนของรูปร่างแล้วก็การดูแลตัว

ไม่ใช่ว่าเขาทำแบบนี้แล้วเขาลดได้

ถ้าเกิดว่าคุณสุขภาพไม่ได้แข็งแรง เท่าพี่ตั๊ก่ นะฮะ ใช อื

ศึกษาข้อมูลก่อนด้วยนะคะ